ครูสาวชาวบุรีรำนะคะเธอออกมาอยากให้ไปตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าพ่อของเธอขับรถผ่านถนนที่เป็นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ
สุดท้ายพวงมาลัยกระแทกกับหน้าอกของพ่อเธอจนถึงขั้นไตฉีก
เธอก็เลยขี่รถไปอีกรอบนึงแล้วก็อัดคลิปไปด้วย
อยากให้เจ้าหน้าที่เห็นว่าถนนเส้นนี้เป็นยังไงค่ะ
ที่อยู่มาตั้ง ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วถนนก็เหมือนเดิมนะคะทุกคน

เริ่มไม่ชินตรงที่พ่อมาประสบอุบัติเหตุนี่แหละค่ะทุกคน
เนี่ยตรงเนี้ยทุกคน มันคือ
อะไรก็ไม่รู้ ค่อยๆขับมาก็ได้มุก

ไปหลายทางหลายทางก็มีหลุมอะ
ก็คือต้องหยอดอย่างเดียวทุกคนต้องหยอดลงลงหลุมอย่างเดียว

ปีแล้วเหรอคะไม่มีการปรับปรุงเลยเหรอคะ ใช่
ใช่แล้วก็เนี่ยค่ะแล้วถ้ารถใหญ่จริงหลบไม่ได้นะ

ต้องลงหลุมอยู่ดีอะเออแล้วหลุมนี้ก็ลึกลงไปด้วย

นางสาววันธิดาเติมงามเธออายุยี่สิบเจ็ดปี
เธอเป็นครูชาวบุรีรำแล้วเธอเป็นลูกสาวของผู้ประสบเหตุ
ทนไม่ไหวถึงขั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไลฟ์
พาไปดูถนนในหมู่บ้านที่เป็นแบบนี้คุณผู้ชม
สภาพมีแต่หลุมมีแต่บ่ออย่างกับอยู่บนดวงจันทร์
หลังก่อนหน้านี้พ่อของเธอประสบอุบัติเหตุ
เพราะว่าถนนสายนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ครั้งแล้วที่พ่อเธอประสบอุบัติเหตุนะคะ
นางสาววันธิดาลูกสาวผู้ประสบเหตุ
พาผู้สื่อข่าวไปดูถนนจุดนี้ค่ะ
อยู่บนถนนสายระนามพลวงโคกสนวนในอำเภอชำนิ

แต่ว่าสภาพชำรุดเป็นหลุมเป็นเบาะ
มีน้ำขังเกือบตลอดสายระยะยาวเนี่ยนะคะระยะทางยาวประมาณห้ากิโลเมตร

ชาวบ้านต้องนำกิ่งไม้เอามาวางไว้
ให้เป็นสัญลักษณ์เตือนผู้ขับขี่ให้ระมัดระวังนะคะ

นะคะนางสาววันธิดาเธอบอกว่าปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
พ่อเธอขับรถไถนาแบบนั่งเนี่ยขับออกไปนา
แล้วก็ขากลับเนี่ยก็คือขับรถไปแล้วก็ไปตกหลุมพวกนี้แหละค่ะ นะคะ
แล้วก็เป็นหลุมที่ลึกมากแล้วก็กว้างมาก
ทีนี้จังหวะนั้นเนี่ยพวงมาลัยไปกระแทกกับหน้าอกอย่างแรง
พ่อมีอาการหายใจติดขัดก็เลยพาไปหาหมอ
ทีนี้ผลสรุปออกมาหมอบอกว่าไตฉีกค่ะ
ก็เลยต้องนอนโรงพยาบาลรักษาตัวนานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ไปตกหลุม
เสียหลักรถล้มศีรษะฟาดพื้น

มาสำรวจซ่อมแซมแก้ไขให้หน่อยนะคะ
ก่อนที่จะมีการประสบอุบัติเหตุจนถึงขั้นเสียชีวิตไป
เพราะเธอเองก็สัญจรไปมาบนถนนเส้นนี้ตั้งแต่เกิด

บอกว่าทุกวันนี้เห็นถนนอยู่ในสภาพเดิมหมดเลย

ล่าสุดนางสาววันธิดาโพสต์อัปเดตใน เฟซบุ๊ก ค่ะ
บอกว่าทางเจ้าหน้าที่อบตมาแจ้งแล้วนะคะ
ว่าเดี๋ยวจะมีการดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมถนนให้
คาดว่าโครงการเนี่ยจะเริ่มได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ

ข่าวก็ยังไม่ได้ทำอะนะ